อีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะโอ้โหรถคันนี้ขับมา
และอยู่นะเบียดข้างทาง
จนคนที่กำลังเหมือนก้มเงยซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่
เขาตัวลอยกระเด็นให้คุณผู้ชมไปดูนะฮะ
โอ้โหดูสิฮะคือเขายืนดูรถจักรยานยนต์ของเขาอยู่ข้างทาง

แล้วตัวเขาเนี่ยคุณฟุบไปกับมอเตอร์ไซค์เลย

นะครับนี่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
บนถนนธนสารอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
คนที่ถูกชนและเป็นผู้บาดเจ็บเป็นชายอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ริมทางแบบนี้
เขากำลังดูมอเตอร์ไซค์ที่ลูกค้าเอามาซ่อมนะ

โดยไม่คิดว่าจะมีรถเข้ามาชนเขานะครับ
และเหตุการณ์นี้นะรถจักรยานยนต์ที่หน้าอู่ซ่อม

เจ้าหน้าที่ก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
และทีนี้ดูกล้องวงจรปิดก็เห็นนะฮะว่า
คาดว่าโอ้โหไม่รู้ทำอะไรอยู่ในรถนะคุณ
ก้มดูโทรศัพท์ก้มหยิบของ

กล้องวงจรปิดจุดอื่น

จะเสียหลักจากถนนให้ลื่นหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องนำตัวมาสอบสวนให้ได้นะครับ